ออกงานคู่แม่ลูกวันแม่รับวันแม่

รักหมดใจ ปกติแสดงออกความรักกันอย่างนี้บ้างไหมคะ?

กอดจูบหอมกันทุกวันตลอด

ไม่เคย ไม่เคยเขียนการ์ดอะไรที่ท่ามกลางแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่เคย แม่เป็นไงคะลูกชายคนนี้ภูมิใจไหมเอ่ยวันนี้โอ้โหแฟนคลับเยอะมาก ภูมิใจ

ปกติก็จะเจอแต่แบบของคุณพ่อเนอะ
พอมาถึงรุ่นลูกแล้วก็โอ้อย่างนี้แล้วเหรออะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็เห็นเขาเป็นเด็กตลอดแล้วก็ยังไม่
คือในสายตาแม่เราก็จะมองลูกเราเป็นเด็ก
เป็นยังไม่ได้เห็นว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้
แต่พออย่างนี้ก็ค่อยปรับตัวค่อยทำความเข้าใจว่า
เออเออเออก็ดีนะมีคนมาเอ็นดูลูกเราอะไรอย่างเงี้ย

มันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย จัดการยังไง
มันดีมากเลยเพราะตอนแรกไม่มีลูกสาวเนาะ
อยากมีลูกสาวปรากฏว่ามีลูกสาวให้เต็มเลย
มีคนมาสมัครเยอะไหมคะ
มาทั้งเก้งกวางบางชะนีมาหมดทุกเพศทุกวัยค่ะ
แล้วแบบบางทีมีผู้ใหญ่มากแล้วก็
สวัสดีค่ะคุณแม่อย่างนี้เราก็เขินอะ
แล้วก็เด็กตัวจิ๋วก็โอ๊ยชอบพี่เจ้านายคือแบบ

คือเรียกว่ามาสั่งเป็นลูกสะพ้ายเยอะแยะกันหมด

แล้วมีมีงานคู่ติดต่อให้เป็นเอออย่างเงี้ยเยอะไหมครับให้น้อง ก็ไม่ค่อยอะนะ

อาจจะเพราะว่าก็เพิ่งสดร้อนอะไรอย่างนี้

กลับไปเรียนสู่ภาวะปกติไปเป็นนักเรียนปกติ
พี่บินจะให้น้องออกเดี่ยวก่อนไหมครับเพื่อไปได้เป็นการส่งท้ายก่อนที่น้องจะไปเรียน

เดี๋ยวเขามีของเขาอยู่เรื่อยอะค่ะ

แล้วอย่างวันแม่ปีนี้มี plan อะไรยังไงบ้างไหมคะเจ้านาย
ก็ถามแม่อยากไปไหนครับเดี๋ยวไปด้วย

รักเจ้านายน่ารักอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ยกครอบครัวไปเลยไหมคะวันนี้ ก็วันที่
สิบสอง คุณพ่อไม่อยู่ ก็อาจจะเราอยู่กันเอง

คนเดียวหรือว่าทำทั้งหมดสามคน
เดี๋ยวแม่รู้แต่ไม่รู้ไอ้ที่แม่เห็นกล่องที่บ้านใช่หรือเปล่า

เสมอค่ะ อย่างวันเกิดอย่างเงี้ย
บางทีเขาก็จะไม่บอกนะเขาจะแอบไปซื้อเองคนเดียวเลย
บางทีรู้ว่าแม่ชอบกางเกงขาสั้น
ซื้อมาก็ใหญ่ไปหน่อยยาวไปหน่อย
แต่แม่ก็ใส่อะไรอย่างนี้
เจ้านายก็ห่วงคุณแม่แบบเซ็กซี่ด้วยป่ะ อย่าเพิ่งพูด ห่วงครับ

คุณพ่อมีบอกให้แบบไอ้นี่
แบบว่าให้ห่วงแทนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูแลครับผมมีผู้ชายสามคน

เห็นว่าไม่อยากให้คุณแม่เล่นละครอะไรอย่างนี้

แหมเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วแม่ก็เหงา

สนุกอะไรอย่างนี้ พี่ปิ่นทำได้ไหมครับที่แบบว่าห้ามเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคนน้องเองเขาห่วงอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ไม่ได้จะทำตัวเซ็กซี่นะคะ

อีกมุมนึงอาจจะนึกว่าเออเป็นห่วง

เดี๋ยวอะไรอะวับแวมเกินไป

ก็ทำความเข้าใจกันและกัน
แต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่จะมาให้ใส่เสื้อ

แม่ก็เป็นลมนะอย่างนั้น ห่วงเรื่องสาวๆไหมคะด้วยความเนื้อหอม ฮอตขนาด

เจ้าขุนซ่ามากก็ยัง

บางทีเขาก็จะไม่ค่อยคิดอะไร
ต้องบอกว่าต้องคิดอะไรบ้าง

ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเจ้านายแบบบางทีถ่ายรูปกับสาวๆคนเข้าใจผิดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แบมแบมคือ คือเป็นลูกของพี่บอย เพื่อนร่วม
คือก็คือเพื่อนร่วมงานพ่อซึ่ง ซึ่งพี่เขาก็โตกว่านะครับแล้วก็นาย
นายก็จะสนิทกับเบลคือคนกลาง

ก็จะสนิทกันตรงนั้นมากกว่าครับแต่ว่าแบมเป็นไปไม่ได้เลยครับ
หลายๆคนก็รอปลื้มอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษ อ๋อก็
รู้จักกันครับก็รู้จักเฉยแต่ไม่ได้มีอะไร
ตอนเห็นข่าวตกใจไหมคะเจ้านาย
ไม่ตกนะครับก็ขำแล้วนายก็ฝากเบลถามไปว่า อะไรล่ะ
เพราะมันไม่ได้มีอะไรจริงๆครับก็ขำกันครับ
ไปคอมเมนต์กันอยู่เหมือนเดิมไหมครับ ก็คอมเมนต์นะ
เขาเป็นเพื่อนทุกคนครับถ้าดูอินสตาแกรมไลค์ทุกคน
แล้วก็คอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้ว เป็นคนอารมณ์ดีครับ
อะไรนะครับ ก็พ่อแม่ก็บอกว่า เราเราเราก็เป็นตัวเองอย่างนี้ครับ
ผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรจริงนะครับถ้ามีเดี๋ยวบอกเองครับ
ไปเมืองนอกเนี้ยค่ะสาวแหม่มอะไรเงี้ยค่ะสาวผมบลอนด์ มีเข้ามา
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ แต่สเปคเจ้านายนี่แบบแบบ

มีหวังนะ ยี่ได้เหรอ แม่มี limit เรื่องสาวๆ

คือยังไม่มีอย่างที่บอกปิ่นเห็นเขาเป็นเด็กอยู่
แล้วก็คิดว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ซีเรียสยังไม่ได้จีบใคร
ยังไม่ได้มีใครมาอะไรเยอะแยะมากมายก็ปล่อยไปก่อนตามธรรมชาติ
ตามภาษาเด็กเขาก็อาจจะคงมีคุยกันบ้างอะไรบ้างก็น่ารักดี
ถ้าเกิดไม่มีก็แปลกอะ

น้องเคยมาขอคำแนะนำเรื่องความนงความรักบ้างไหมคะพี่เจ
คือมันยังไม่มีจริงจังขนาดนั้นนะคะเลยยังไม่ได้ถาม
แต่ว่าก็จะสอนเขาเสมอว่าเราต้องให้เกียรติผู้หญิง
วิธีที่เราจะเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเราต้องยังไง
อะไรที่ไม่ดียกตัวอย่างให้ดูอะไรที่ดียกตัวอย่างให้ดูอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจะไม่แบบว่าห้ามนู่นนะห้ามนี่นะเดี๋ยวแม่จะตามไปดู

ถ้าเกิดเขามีแฟนจริงพี่ปิ่นก็ไม่ได้ห่วงขนาดนั้น
ห่วงเลยเพราะปิ่นก็บอกว่าถ้ามีแฟนหรือมีใครก็ต้องพามาให้พ่อแม่รู้จัก
พามาเที่ยวบ้านไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วเจ้านายเขาก็โอเคแต่เจ้าขุนบอกจริงเหรอ
ไหมมันต่างกันเลยอะเพราะฉะนั้นเจ้านายนี่เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่

เจอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวพี่กิ่งเองมีการแบบ
คุยกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องข่าว ข่าว

ก็ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราก็รู้จักกัน
แล้วก็พี่เจกับพี่บอยพ่อน้องแบมแบมก็คือทำงานด้วยกันทุกวัน
มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยหรือต้องคุยเพราะมันไม่มีอะไรเลย

ก็ตื่นเต้นครับก็จะรอดูว่ามีคนมาไหม
มีอะไรพิเศษพิเศษวันนั้นเลยไหมคะเจ้านาย เอามีแน่นอนครับ
มีมีแน่นอนตั้งแต่พิธีกรยันยันเพลงจบยันทุกอย่างครับ

ประทับใจแน่นอน ช่วยคิด

เราก็อยู่ด้วยครับตอนพ่อไปประชุมอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็จะถามว่าเราโอเคไหมกับตรงนี้โอเคไหมครับ
คนที่จะมาร่วมงานล่ะคะคิดว่าพื้นที่เพียงพอใช่ไหมเพราะว่า อ๋อ

คุยกันอยู่เอ๊ะจะมีคนมาจริงหรือเปล่า
หรือว่าคนส่วนใหญ่เขาอยู่แค่หน้าคีย์บอร์ดแล้วกดไลค์เราอะไรอย่างนี้
เออใช่ไหม ชวนเลยไหมคะฝากชวน
ก็เลยอยากจะชวนน้องถ้าเกิดมีใครอยากจะมาร่วมสนุกกันก็เชิญได้เลย

โมงครับผม งานเริ่มสี่โมง
ไม่ค่อยรู้
ใกล้ชิดแน่นอนครับแน่นอน
แล้วมีอะไรสนุกให้ทำแน่นอนครับ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง